สะเทือนสังคมแล้วก็น่าสงสารมาก
กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบสี่ปี

แล้วก็พ่อไปอยู่บ้านของเพื่อนชายคนหนึ่ง
ซึ่งทำอาชีพเป็นเก็บของเก่ารับซื้อของเก่า
แล้วก็มีชาวบ้านเห็นว่า
พ่อเนี่ยเอาลูกสาวตัวเองเนี่ยไปมีอะไรกันกับเพื่อนคนนี้

แล้วตัวเองได้กัญชามาเสพได้เงินมาใช้
เป็นเรื่องสะเทือนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่คน
ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ
คือหลังจากที่นายสุรชัยสุขเขียวอ่อน
หรือว่าครูออสเป็นผู้มนุยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
มีการโพสต์ข้อความบอกสะเทือนใจมาก

ที่เกิดขึ้นในชุมชนย่านถนนพระรามเก้าบอกว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยอายุสิบสี่ปี
เด็กผู้หญิงนะครับถูกล่อลวงแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเป็นประจำทุกสัปดาห์
ใช้คำว่าเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ และพ่อแท้ๆเนี่ยรู้เห็นเป็นใจ
เอาลูกเนี่ยไปบำเรอความคล่ายให้กับเพื่อนเพื่อนแลกกัญชามาเสพ
คนในชุมชนจนใจไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็แจ้งไปไหนไม่รู้แจ้งไปไหนดีก็ไม่เห็นมีใครไปดูนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจสนวังทองหลาง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาสังคมสำนักงานเขตวังทองหลาง
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติดก็เดินทางไป
แล้วก็รวมทั้งกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับลงพื้นที่ไป
ไปคุยกันกับพ่อของเด็กนายเห็มอายุหกสิบสามปี
พ่อยอมรับนะผมติดกัญชาจริงผมติดกัญชาตั้งแต่อายุสิบหกปี
เลิกไม่ได้อันนี้พ่อนะครับนะฮะเขาเลิกไม่ได้เพราะกลัวตาย
กลัวเลิกแล้วเลือดมันจะออกปากอันนี้พ่อเขาบอกมาอย่างนั้น
เหมือนเป็นการลงแดงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ปฏิเสธว่าเขาเนี่ยไม่ได้นำลูกสาว
ไปขายเพื่อแลกกับเงินหรือกัญชาส่วนชายที่เพื่อนบ้านแจ้งไปที่พบว่า
สนิทสนมกับลูกสาวเนี่ยคือนายเฉลิมชำนิเขต นายเฉลิมชำนิเขตการอายุหกสิบปี
อันนี้เป็นเพื่อนเขารู้จักกันมานานอาชีพขายของเก่านะรู้จักตั้งแต่แม่เขายังอยู่นะครับ
แล้วก็ตัวพ่อของเด็กเนี่ยก็เลยไปทำงานกับนายเฉลิมไปช่วยเขาเก็บของเก่าขายนี่แหละนะฮะ
หลังจากแม่ของเด็กเสียชีวิตเนี่ยนายเฉลิมก็เข้าไปช่วยดูแลครอบครัวนี้
เรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าสงสารสงสารเพราะว่ามีลูกสองคนคือสิบสองกับสิบสี่ปี
ลูกสาวทั้งคู่นะฮะแล้วนายเฉลิมก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมเนี่ยก็นำเด็กสองคนนี้
ออกมาจากบ้านพักอันนี้มันเป็นเพลิงเก่า
อยู่ท้ายซอยนะฮะเป็นจุดที่เขาเอาของเก่าไปกองรวมกัน
สภาพนี่น่าตกใจมากนะมีมุมเล็กเอาไว้ให้นอน
แล้วก็มีกองขยะลายล้อมไปหมดเลย
แล้วก็มีการนำเด็กสองคนนี้ออกไปจากเพลิงพักก่อน
อยู่ที่บ้านพักเด็กราชวิถีตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวาน
แล้วก็นำตัวเด็กไปตรวจสอบร่างกาย
ส่วนพ่อของเด็กเนี่ยต้องไปตรวจสอบเรื่องของสารเสพติด
เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบนะฮะ
อีกคนนึงต้องไปตรวจคือนายเฉลิมที่ถูกกล่าวหาว่าไปมีอะไรกับเด็กเนี่ย
ต้องตรวจสอบเรื่องของสารเสพติดด้วย
แต่นายเฉลิมก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่ได้มีการไปล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
พนักงานสอบสวนก็ไม่ได้แจ้งข้อหาไปเนื่องจากว่าต้องรอหลักฐานผลการตรวจร่างกายซะก่อน
จึงสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเดือนถึงจะทราบผลนะฮะ
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกันกับนายเฉลิมเองก็บอกว่า
ถ้าผมจะทำอย่างนั้นจริงนะผมจะไปสู่ขอเด็กเลย
คือเอามาเป็นเป็นภรรยาเลยอะ
คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปมีอะไรกับเด็กเพื่อแลกกัญชาแลกเงินให้พ่อของเด็ก
แต่ว่าเด็กเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็คือเลี้ยงดูกันมานะฮะ
ต้องรอตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าแต่คนในชุมชนยืนยันว่าจริง
รอดูผลแล้วกัน อ่าเห็นออกไปไหนมาไหนชอบมีการโอบกอดกันนั่งตักนั่งซ
มอเตอร์ไซค์กันไปสองคนหายกันไปนะมันผิดปกตินะฮะก็ต้องรอผลการตรวจสอบด้วยนะครับ